แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
ผู้ที่เนรมิตวุ้นหน้าตาธรรมดาธรรมดาเพิ่มไอเดียสร้างสรรค์ให้เป็นศิลปะกินได้
กลับมาแล้วค่ะสำหรับแม่บ้านพารวยช่วงนี้นะคะ
ช่วงนี้จะชี้ช่องทางรวยให้กับคุณแม่บ้าน
รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณนะคะ

ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็ต่อยอดธุรกิจของคุณให้ก้าวหน้าก้าวไกล
แล้วก็มีธุรกิจที่รวยยิ่งขึ้น
หลังจากที่คุณกบและคุณเบียร์ประสบความสำเร็จกันไปแล้ว
อันนี้ถึงคิวของเราสามคน
พี่กาวจะสร้างอาชีพเพิ่มอีกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะขายส่งมะพร้าวให้นาง

จริงกินวุ้นมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยรู้เลยว่าวิธีการทำมันเป็นยังไง
และยิ่งมาเห็นของสวยแบบนี้ยิ่งคิดไม่ออกเลย
แต่เมื่อกี้คุณเบียร์ได้สาธิตไปแล้วเมื่อช่วงที่แล้ว
คราวนี้แหละทำให้รู้ว่าแม่บ้านมือใหม่อย่างสองคนนี้จะทำได้หรือเปล่าอภิ
น่าจะเละ ไม่แต่อยากทำเมื่อกี้เห็นทำปลา
ไปแล้วน่าจะง่าย
ได้แล้วแต่ว่าอยากลองดอกไม้ด้วยได้ไหม
นี่คุณแม่นี่นะสปอร์ตมากเลย กาวเริ่มก่อน แม่ ไม่ล่ะมันมีสองแบบ
คือดอกกุหลาบกับดอกทานตะวัน อันนี้มัน อุ้ยแม่เลย
บานดีเนาะ เหมาะกับแม่ เหมาะกับใครแม่เองแม่สู้รับตะวัน กาวกุหลาบ กุหลา
เอาล่ะค่ะแม่บ้านแบ่งแป้นพิมพ์กันเรียบร้อยแล้ว
งั้นเรามาดูกันค่ะว่าแม่บ้านอ่อมและแม่บ้านท็อปจะสามารถเนรมิตวุ้นออกมาเป็นยังไงนะ
ส่วนขั้นตอนการทำก็ไม่ยาก แค่นำวุ้นกะทิที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นำมาใส่สีผสมอาหารที่ต้องการ
จากนั้นก็เทลงบนแป้นพิมพ์วุ้นแบบนี้
สุดท้ายก็เทกะทิปิดท้ายเพื่อให้วุ้นมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ
หลังจากที่ทำวุ้นดอกไม้เสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวประมาณ สองถึงสาม นาที
จากนั้นก็แกะพิมพ์ออกมาแบบนี้
สวยเลิศที่สุดในสามโล

ต้องบอกว่าให้ทั้งสองคนฝากกิจการหน่อยนะคะ
สำหรับวุ้นแฟนซีมีข้อคิดดีอะไรในการทำธุรกิจที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมบ้าง
ในส่วนข้อคิดนะคะก็คือให้ขยันอดทน อย่าท้อ นะคะ แล้วก็ให้ ให้ ขยันอย่าท้อ บอกเขาเลย บอกเขาเลยค่ะ
ให้สู้กับแรงกดดัน
ถึงวันนี้ก็เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ
กัน ค่ะ รักเบียร์ไหมคะรักเบียร์ไหม เบียร์รักกบไหมรักเบียร์รักกบไหม รักค่ะ รักเบียร์
มากกว่า หอมแก้มหน่อยได้ไหมหอมแก้ม ไม่ได้ปาก เดี๋ยวก่อนแต่ว่ามีอะไร
ให้เราด้วยนะ เบียร์คุณกบอะใช่ปะล่ะ อะไรหรอ อ๋อมี
อะไรเหรอ อะไรอะอะไร
ตื่นเต้นอะ นางมีแต่ว่ายังไม่ได้บอก รายได้

สร้างรายได้ให้เราเหรออุ้ยเก่ง
เดี๋ยวนี่คุณแม่เอามือบังไว้ให้แล้ว

เป็น วุ้นแฟนซีอันนี้ทำยากไหมคะ?

ตัดเองค่ะ ผสมสีตัดเองเลย ตัดเอง อุ้ยเก่งมากเลยอะมีฝีมือ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้ฝากเผื่อคนดูอยู่แล้วอยากลองชิม
ติดต่อได้ที่ไหน ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
สามารถติดต่อได้ที่เฟซบุ๊คพรทิพย์รักนิ่ม

รทิพย์รักนิ่ม ค่ะ ทำไมไม่รักเบียร์
หรือว่านัทสานันทีหรือว่าแฟนเพจนะคะ
แค่นี้แหละ

มีเบอร์โทรอะไรเรียบร้อยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณกบและคุณเบียร์
ที่มาบอกธุรกิจนะคะวุ้นแฟนซีให้คุณผู้ชมนะคะทางบ้านที่สนใจ
เกิดแรงบันดาลใจอยากจะทำธุรกิจแบบนี้นะคะ
ยังไงก็เรียนเชิญนะคะตามที่อยู่ที่คุณกบและคุณเบียร์ได้บอกไว้เมื่อกี้นะคะ

เข้าไปร่วมเล่นเกมได้ด้วยนะคะวันนี้เราก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
พร้อมกับวุ้นสวยแฟนซีแบบนี้นั่นเองนะคะ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าย้ำเลยนะคะว่า

มีแรงบันดาลใจไอเดียให้คุณแม่บ้านเนี่ยนะ
สามารถเอาไปพัฒนาหรือว่าเป็นไอเดียใหม่
ธุรกิจใหม่มีเงินเข้ามาในกระเป๋า
ยังไงต้องติดตามห้ามพลาดทีเดียวค่ะ

เราเปลี่ยนเวลานะคะเป็น สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

สวัสดีค่ะ